ในวันพรุ่งนี้แล้วนะครับก็จะได้รู้ว่าใครนั้นเป็นผู้โชคดีในกิจกรรมทายผล
ว่าใครจะเป็นแชมป์ในศึกยูโร สองพันสิบหก ซึ่งผลก็เป็นทางด้านทีมชาติโปรตุเกสนะครับ
ที่สามารถคว้าแชมป์ไปได้พรุ่งนี้จะได้รู้ครับว่าใครจะเป็นผู้โชคดีกัน
จะมีการจับผู้โชคดีแล้วก็จำนวนรางวัลเนี่ยก็มีมากกว่าประมาณห้าร้อยรางวัลนะครับ
แล้วก็รวมมูลค่าแล้วเนี่ยเกือบสี่สิบล้านบาทเลยทีเดียวครับ
พิธีการจับสลากนะครับจะมีขึ้นในช่วงบ่ายวันพรุ่งนี้นะครับ
จะมีการจับปรายศนียบัตรผู้โชคดีขึ้นมานะครับในช่วงเวลาประมาณ สิบสี่นาฬิกา
โดยคุณสารวุฒิวัชรพลบรรณาธิการบริหารหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ
พร้อมด้วยมิสเตอร์ฟรานซิสกูวาสปาตูเอกอัครราชทูตโปรตุเกสที่จะมาเป็นเกียรติในงานนี้
ซึ่งครั้งนี้นะครับก็มีแฟนบอลส่งปรายศนียบัตรมาร่วมสนุกกับทางหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ
สูงถึง หนึ่งร้อยหกสิบห้า ล้านฉบับนะครับ แต่ก็มีผู้ที่ทายถูกกว่าทายถูกนะครับทายถูกว่าโปรตุเกสนั้นเป็นแชมป์เพียงแค่ร้อยละ สามสิบแปด ของจำนวนทั้งหมดที่ส่งมานะครับสำหรับ
รางวัลใหญ่ครับที่จะมีการจับแจกกันในครั้งนี้รางวัลที่หนึ่งครับเงินสดสิบล้านบาทจำนวนหนึ่งรางวัลนะครับ
ส่วนรางวัลที่สองเงินสดหนึ่งล้านบาทจำนวนสิบรางวัล
และรางวัลที่สามครับเงินสดหนึ่งแสนบาทจำนวนหนึ่งร้อยรางวัลนะครับ
นอกจากนี้เนี่ยก็ยังมีรางวัลพิเศษจากบรรดาผู้สนับสนุนอีกถึงเก้ารางวัล
เช่นรถยนต์รถจักรยานยนต์เครื่องใช้ไฟฟ้าเงินสดและบ้านทาวน์ฮาวส์
รวมทั้งหมด สี่ร้อยเก้าสิบห้า รางวัลเกือบๆห้าร้อยรางวัลเลยทีเดียว
มูลค่ารวมกว่า สี่สิบสองล้านเจ็ดแสนบาทนะครับ
ส่วนรายชื่อผู้โชคดีจะมีการประกาศผ่านทางหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ
ฉบับวันที่สี่และห้าสิงหาคมนี้ครับ